เห็นว่ามีคนโรคจิตแอบถ่ายใต้กระโปรง

คราวนี้มาเจอกับตัวเองนะครับ
คือเธอไปซักผ้าที่ร้านซักผ้าหยอดเหรียญ
เจอชายวัยกลางคนก็งกเงื่อน

แต่ในมือซ้ายถือโทรศัพท์มือถือไว้

ถ่ายเข้าไปใต้กระโปรงของผู้เสียหายคนนี้นะครับ
นี่ฮะสาวขายประกันผู้เสียหาย

ก็ก้มเงยไม่ทันตั้งตัวไม่ทันระวัง

เห็นภาพนี้แล้วต้องระวังมากขึ้นนะ

ในการเอาโทรศัพท์มือถือแอบถ่ายใต้กระโปรงของเธอนะครับ

เล่าให้ฟังว่าไปซักผ้าที่ร้านซักผ้าหยอดเหรียญ
ซอยประชาราชบำเพ็ญยี่สิบสี่เขตห้วยขวางนะฮะ

ตอนนั้นเธอก็รู้แล้วล่ะว่ามีชายกลางคนคนหนึ่งนะฮะ

แต่ตอนแรกเธอก็คิดว่าอะไรรู้ไหมครับ

กระทั่งผู้ชายคนนี้เดินไปแล้วแล้วมีแม่ค้าร้านขายน้ำที่อยู่แถวนั้น
เดินมาบอกหนูหนูถูกแอบถ่ายใต้กระโปรง

แล้วก็บอกว่าจำหน้าผู้ชายคนนี้ได้
เป็นโรคจิตชอบแอบถ่ายใต้กระโปรงผู้หญิงที่มาซักผ้า
โดนกันมาหลายคนแล้วหนูเอ้ย
ตัวของน้องผู้เสียหายก็เลยพยายามเดินตามหาชายคนนั้น

ตอนนี้ได้แต่ไปแจ้งความไว้ที่สนห้วยขวางนะครับ
แล้วก็เอาคลิปนี้มาลงในโลกโซเชียล
มาเป็นการเตือนภัยไว้ซะหน่อยนะครับ
ทางตำรวจทำงานเร็วมากนะคุณนะ
มาลงพื้นที่จนได้เบาะแสของผู้ชายคนนี้แล้ว
เชื่อว่าไม่นานคงจับกลุ่มตัวไปดำเนินคดี
แล้วก็ต้องไปดูนะว่าในกล้องมือถือของเขาเนี่ย
มีคลิปหรือว่ามีภาพของผู้หญิงเนี่ย

เพราะว่าเนี่ยค่ะแล้วกล้องวงจรปิดจับภาพได้

ใช่ นะคะชัดเจนเลย